แต่วงการต้นไม้เข้าแล้วก็ออกยาก
วงการเต้นเข้าแล้วไม่ต้องออกค่ะคุณ

เพราะอย่างนี้คนที่เขาชอบการเต้น
เขาได้ยินดนตรีเขาได้ยินเสียงเพลง
มันไม่ได้หรอกมันอยากจะขยับแข้งขยับขา
อย่างคุณพี่คนนี้แค่ได้ยินเพลงฮิต
เต้นแบบไม่แคร์กล้องแบบนี้ค่ะ

เฮ้ย คุณคะคุณคะ
คือถ้าใครเป็นสายเกาหลีคุณรับรองคุณเต้น cover ได้

ดิฉันไม่คิดว่าคุณพี่จะเป๊ะขนาดนี้

จากเล่นกล้องด้วยหรือยังไงเป็นนักโคเวอร์เก่าหรือเปล่า

ทั้งสะโพกทั้งมือไปหมด
ใช่ต้องให้พี่เขาคือเป๊ะมากเลย

แล้วเขารู้ไงว่ามุมกล้องอยู่ตรงไหน

เหมือนได้ระบายบางสิ่งบางอย่าง
ใช่ไหม ถูกแต่ว่าคลิปนี้เพลงนี้ดังนะ